กลัวช่วยไปหาผู้บินกับผู้ต่อไป
กลัวช่วยไปหาผู้บินกับผู้ต่อไป
กลัวช่วยไปหาผู้บินกับผู้ต่อไป